ทุกผู้ชมครับมาดูความคืบหน้าเหตุการณ์นี้ครับ
จากคลิปที่ดีเจหนุ่มดีเจเจมส์นะฮะดีเจพิธีกรชื่อดัง
เขาขับรถไปตามถนนแล้วกล้องหน้ารถเขาสามารถบันทึกเหตุการณ์
ที่มีรถบรรทุกคันหนึ่งนะครับยิงใส่รถเก๋งอีกคันหนึ่งได้
ก็ไม่รู้ว่ามีเรื่องมีราวกันมาจากไหนแหละเอาเป็นว่าจังหวะเนี้ย
รถบรรทุกขับมาเลี้ยวโค้งอย่างนี้รถเก๋งคันสีขาวก็กำลังแซง
ยิงไปนัดที่หนึ่งอันนี้นัดที่สอง แล้วดีเจเจมกับภรรยาและลูกของเขาเนี่ย โอ้โห
ลูกเล็กนิดเดียวตัวนิดเดียวขับรถมาตรงนี้พอดี
ภรรยาต้องบอกดีเจเจมบอกอย่าพึ่งอย่า ใช่ อย่าไปใกล้เขาเออ
ดีเจเจมส์ก็บอกว่าโอ้โหเพราะว่าคือจังหวะถ้าเราไปตามทางของเราแล้วก็
แม้จะเห็นเขายิงกันแต่เราเกิดไม่ทันหยุดอะ ขับตามไปแล้วลูกหลงมันมาอย่างเงี้ยเกิดจังหวะ
ค่ะ ซึ่งดีเจเจมบอกว่า รถยนต์ของเขาเนี่ยก็เป็นรถสีขาว
อุ้ยเหมือนกันด้วย อ่านี่ดีเจเจมส์นะฮะวันที่ผู้สื่อข่าวของเราไปสัมภาษณ์ไปสอบถามว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้น
กล้องหน้ารถบันทึกเหตุการณ์ไว้ได้เนี่ยค่ะเจมส์บอกว่ารถยนต์ของเขาที่มากับภรรยาและลูกก็สีขาว
อืม ถ้าวันนั้นเขาขับขึ้นไปตามทางเนี่ยแล้วแซงรถบรรทุกไปเนี่ย
เกิดรถบรรทุกคันนี้ มันไม่รู้อะมันเห็นว่าสีขาวสีขาวแล้วมันยิงใส่มาอีกโดนลูกหลงทำยังไง
ก็เลยเอาคลิปมาโพสต์เพื่อเป็นอุทาหรณ์เตือนภัยและให้ตำรวจช่วยติดตามจับกลุ่มโชเฟอร์รถบรรทุกคันนี้
ค่ะ เพราะทำแบบนี้โอ้โหมันอุกอาจเหลือเกิน
มันกลางถนนแล้วคุณผู้ชมดูรถก็วิ่งกันขวาไขวนะ ใช่
แล้วหลายครั้งหลายหนหลายเหตุการณ์เราก็เห็นใช่ไหมค่ะ
เวลาคู่กรณีมีปัญหากันเนี่ยมันไม่ค่อยตายกันเองหรอก ถูกต้องนะครับ คนอื่นซวยทุกที
ตกลงสอนอบางเขนเจ้าของท้องที่นะครับสามารถติดตามตัวได้แล้วนะครับ
คนขับรถบรรทุกคันนี้ชื่อว่านายสุรศักดิ์อินชลานุษย์
หรือว่าในศักดิ์อายุยี่สิบห้าปีนะฮะ วันนี้ก็พาไปทำแผนครับ
หลังจากที่ใช้ปืนยิงใส่รถเก๋งสีขาวที่จุดกลับรถถนนเทพรักษ์
ถนนเทพรัฐนะฮะเขตบางเขนกรุงเทพ
วันนี้พาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์
การทำแผนก็นำรถบรรทุกคันที่ใช้ในวันเกิดเหตุที่เขาขับมาเนี่ย
เอามาจำลองเหตุการณ์ด้วย นายสุรศักดิ์ยอมรับว่าก่อนเกิดเหตุ
เขาขับรถบรรทุกดินมาจากถนนกำแพงเพชรหก
จะนำดินไปส่งที่ไซส์งานก่อสร้างที่อำเภอลำลูกกาปฐุมธานี
ตอนที่ขับรถมาถึงถนนจุดเกิดเหตุ คือถนนเทพรักษ์
ตอนนั้นยังอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุที่ยิงกันเนี่ยสองกิโลเมตร
นายสุรศักดิ์อ้างว่าอย่างนี้ครับบอกว่ารถเก๋งสีขาวคู่กรณี
ขับมาปาดหน้าเขาก่อนที่จะมีการขับปาดกันไปมา
สุดท้ายคู่กรณีเนี่ยเปิดไฟสูงใส่เขา
แล้วบีบแตร่ไล่ยาวหลายครั้ง จากนั้นก็มาชูนิ้วกลางใส่อีก
เขาก็เลยโกรธ จนมาถึงจุดเกิดเหตุ
ก็เลยใช้ปืนยิงออกไปหนึ่งนัด
โดยไม่คิดว่าการยิงนั้นจะทำให้มีคนบาดเจ็บหรือเสียชีวิต
ช่วงที่จังหวะรถคันขาวผู้เสียหายเขาขับผ่าน
เราก็ชักปืนออกมาเลยแล้วก็ ยิงไปที่รถนะครับโอเค
งั้นเดี๋ยวทำแผนตามนี้นะครับตามที่เรารับสารภาพนะครับ
แล้วก็นำเจ้าที่ตำรวจมาชี้ประกอบคำรับสารภาพนะครับ

แล้วปาดกันตั้งแต่ช่วงไหนครับ

เดี๋ยวต้องขอขอเวลานิดนึงครับเอาเลยครับ
ไม่ได้มีอะไรกับเขามาก่อนใช่ไหมครับ
นั้นเจตนาเราตั้งใจยิงขู่หรือว่ายังไงคะ

แล้วกลัวไหมว่าถ้าเกิดโดนเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น

แต่นายสุรศักดิ์ผู้ต้องหาเขาบอกเขายิงครั้งเดียวนะ

มัน มันเห็นสองอะนะมันเห็นสองใช่ไหม
จากการสอบสวนผู้ต้องหาก็ถือว่าให้การสอดคล้องกับหลักฐานที่ปรากฏตามคลิปนะครับ
แล้วก็สารภาพตลอดข้อกล่าวหาสาเหตุที่ยิงปืนนั้นบอกว่าโมโห
ที่ถูกปาดหน้าตอนที่ขับรถอยู่
ส่วนปืนที่ใช้ก่อเหตุเจ้าหน้าที่ตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นปืนบีบีกัน
แต่ว่าเขาไปดัดแปลงกลไกจนสามารถใส่กระสุนจริงได้
ใส่กระสุนขนาดจุดสามแปดสามารถใช้การได้
โอ้โหพวกนี้มันสุดยอดจริง
ทำไมไม่เอาความรู้ความสามารถนี้ไปทำอย่างอื่นนะ

คือพยายามฆ่าทำให้เสียทรัพย์ครอบครองอาวุธปืนโดยไม่รับอนุญาต
และพกพาอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
ให้การรับสารภาพว่า ก่อนเกิดเหตุและขณะเกิดเหตุ
และวันนี้ก็ยินยอมนะครับนำมาทำแผนที่เกิดเหตุในวันนี้ครับ
อาวุธปืนที่เขาใช้มานี่ยืนยันว่าเจอนี่ในข้อเท็จจริงแล้วเป็นยังไงบ้างครับ

เราก็ต้องตรวจสอบนะครับว่าเจอมายังไงก็แล้วแต่นะครับ
เป็นอาวุธปืนที่ผิดกฎหมายเป็นปืนไทยประดิษฐ์ที่ประกอบเอง
เป็นปืนบีบีกันนะครับแล้วก็ใช้กระสุนขนาดจุดสามแปดศูนย์นะครับ
ก็สอดคล้องกันครับก็มีปาดกันจริงครับ
แล้วก็ในช่วงนี้ก็มาปรากฏตามคลิปตามภาพ
อะไรพวกนี้ด้วยนะฮะเดี๋ยวตรวจสอบจากพยานหลักฐานตามคลิปอะไรพวกนี้ก่อนนะครับ
จะนำตัวนายสุรศักดิ์ไปฝากขังที่สารอาญารัชดา

แล้วก็จะคัดค้านการประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวน